ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสิบห้าราย

บอกว่าอยากจะฝากถึงคุณพ่อบ้านหน่อยนะคะ

เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเราดูตัวเลขรวมเมื่อวานก่อน
ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสิบห้ารายด้วยกัน
เป็นผู้ป่วยรายใหม่มีประวัติสี่ราย
สถานที่ชุมชนตลาดนัดสามรายอาชีพเสี่ยงหนึ่งราย
เกิดการค้นหาเชิงรุกจากจังหวัดยาลาสองราย
เดินทางกลับจากประเทศจากต่างประเทศแล้วกักตัว
จนไปตรวจว่ามีคนติดเชื้อห้าราย
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
แม้ตัวเลขเมื่อวานมันจะไม่สูงมาก สี่สิบเจ็ด ราย
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เราให้ความสำคัญนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตไม่มีเพิ่มขึ้นเมื่อวานค่ะ
ผู้ป่วยสะสมตอนนี้นะคะในประเทศไทย สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
รักษาหายแล้วคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
ตัวเลขใกล้เคียงกับจำนวนผู้ป่วยมากเลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
และผู้เสียชีวิตสะสมยังมีห้าสิบเอ็ดศพเท่าเดิมค่ะ
ส่วนเรื่องที่โฆษกสบคได้ฝากเอาไว้นะคะ
ก็คือนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ระบุว่าอย่างแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อก่อนละกัน
มาดูจะได้เกิดความตระหนักในเรื่องนี้
ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
และพบเกือบเจ็ดร้อยรายเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง
ฟังข้อมูลนี้แล้วอย่าลืมนะคะ
อย่าประมาทอย่าคิดว่าตัวเองหนุ่ม
อย่าคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรง
ยังคงป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนผลการวิเคราะห์ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเคอร์ฟิลล์
เกี่ยวกับการมั่วสุมชุมนุมเสี่ยง
ซึ่งมันแพร่มันเสี่ยงการแพร่เชื้อเนี่ยนะครับ
พบว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีผู้หญิงช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีขึ้นไป
ถูกดำเนินคดีมากที่สุดเลยเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าไปรวมกลุ่มกันเล่นการพนัน
โศกสบคเลยฝากค่ะฝากบอกคุณพ่อบ้าน
กวดขันช่วยเตือนคุณแม่บ้านหน่อย

ไม่ใช่เฉพาะความเสี่ยงที่มันจะไปผิดกฎหมายแล้ว
ยังเสี่ยงเอาเชื้อโรคกลับบ้านด้วย
ส่วนมาตรการดูแลคนที่ถูกกักตัว
และแรงงานต่างด้าวที่ประชาชนกังวลว่าอาจจะเป็นกลุ่มแพร่กระจายเชื้อ

โศกสบคยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุข
มีการค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในเชิงรุกนะคะ
ซึ่งที่ศูนย์กักคนเข้าเมืองในอำเภอสะดาวสงขลา
ที่พบคนต่างด้าวติดเชื้อไป
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สี่สิบสอง ราย
ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมยังคงหยุดอยู่แค่นั้นค่ะ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย
ผลสำรวจพฤติกรรมการสวมหน้ากากป้องกันโรคของประชาชน
ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งล่าสุด

ครั้งล่าสุดคือครั้งที่ห้าพบว่าร้อยละสี่ยังเจออยู่เลย

โดยเฉพาะคนที่มีอาการไข้มีอาการหวัด
หน้ากากอนามัยด้วยเพราะคุณจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะคะ

แพร่เชื้อไปให้คนอื่นและรับเชื้อเพิ่ม
เพราะเมื่อคนกลับมาทำงานพบปะกันมากขึ้น
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย

ต้องทำเคร่งครัดเพราะเป็นประการด่านสุดท้าย
ในการป้องกันเชื้อออกจากตัวด้วย
แล้วก็ป้องกันเชื้อที่มันจะเข้าไปในตัวด้วยนะคะ

ฟังจากตัวเลขที่คุณสุภาษารารายงานไปนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ป่วยรายใหม่สิบห้าคนสองในสิบห้าเนี่ย
เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดยาลา
เพราะฉะนั้นแล้วล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า
มีการสั่งปิดหมู่บ้านยกหมู่บ้านเลยนะคะ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดยาลา
แล้วก็นายแพทย์สงกรานไหมชุม
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยาลา
ก็มีการแถลงความคืบหน้าตัวเลขภาพรวมของจังหวัดยาลานะคะ

ตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อสะสม๑๑๖รายด้วยกัน
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาสองราย
รักษาหายแล้วนะคะ เจ็ดสิบแปด ราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สามสิบหก ราย
จังหวัดยาลามีผู้เสียชีวิตตอนนี้สองรายด้วยกัน
รองผู้ว่าบอกว่ายาลานะมีมาตรการป้องกันในส่วนของจังหวัด

โดยเฉพาะขณะนี้ในอำเภอแปดอำเภอ
มีอ่างล้างมือครบทุกอำเภอนะคะ
ไว้คอยบริการพี่น้องประชาชน
มีการจัดระเบียบโดยเฉพาะร้านจำหน่ายอาหารบนทางเท้า
ตอนนี้ขอให้งดจำหน่ายออกไปก่อน
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี

พี่น้องชาวจังหวัดยาลาที่เขากังวลใจกันมีอยู่สองเรื่องหลัก
ก็คือคนที่เดินทางไปชุมนุมทางศาสนาที่มาเลเซียและอินโดนีเซีย
ที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย
เรื่องนี้นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะทางจังหวัดมีมาตรการดูแลเป็นอย่างดี
และดูแลบุคลากรบุคคลเหล่านั้นไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านข้างนอก
มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้หนึ่งเรื่องนะคะชี้แจงกันไป
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ไปตรวจสองคนเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าเป็นผู้ติดเชื้อที่มาจากไปร่วมศาสนาที่มาเลเซียและอินโดนีเซีย
มาอยู่ในหมู่บ้านพื้นที่หมู่สามตำบลท่าสาปอำเภอเมืองยาลา
ล่าสุดนะคะหมู่บ้านแห่งนี้มีการปิดหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งมีบุคคลที่ต้องเฝ้าระวัง สี่สิบถึงห้าสิบ คน
ตอนนี้มีการตรวจคัดกรองหมดทุกคน
ตามวิธีการมาตรฐานในการสอบสวนโรค
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณหมอบอกว่าก็ไม่ต้องวิตกกังวล
ในพื้นที่จังหวัดยาลาทำตามกระบวนการถูกต้องเนาะ
ค่ะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัด
ก็จะมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าที่แตกต่างกันไป
จังหวัดบุรีรำถือว่าเป็นจังหวัดแรกของประเทศเลยนะ

คำว่าแจกเนี่ยมันจะต้องแปลว่าได้ฟรี
และคนที่จะได้ฟรีจะต้องผ่านการคัดกรองแล้วมีความเชื่อมั่นว่าไม่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แต่มีคนซ้ำเติมค่ะมีคนซ้ำเติมเรื่องนี้ก็คือ
เอาสติ๊กเกอร์นี้ไปขายหรือว่ามีการเรียกเก็บเงิน
นายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมคณะ
ร่วมแถลงผลการจับกลุ่มนายบรรณชัยเที่ยงธรรมอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซะเองทำผิดซะเองด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะของหมู่ที่สิบสอง
ตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายมีพฤติกรรมซ้ำเติมประชาชน
ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านมาค่ะ
บอกว่านายบรรณชัยผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาเรียกเก็บเงินจากชาวบ้าน
ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนรายละยี่สิบบาทแลกกับสติ๊กเกอร์บุรีรัมย์
ฟรีแก่ประชาชนเฉพาะในจังหวัดบุรีรำให้เป็นเครื่องหมายยืนยันว่า
เขาจะติดตรงมุมขวาบนของบัตรประจำตัวประชาชนทุกคน
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านายบรรณชัยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เรียกเก็บเงินจริง
จึงแจ้งข้อกล่าวหาและเว้นการปฏิบัติหน้าที่และจะสอบสวนเชิงลึกอีกครั้ง
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
โดยจะให้บุคคลที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป
พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ต้องมีสติ๊กเกอร์แสดงการปลอดเชื้อ
จะต้องมีแบบนี้ทุกคนติดอยู่บนบัตรประจำตัวประชาชน
หรือหนังสือเดินทางซึ่งหากเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบสองอย่างนี้
แล้วไม่พบว่ามีสติ๊กเกอร์จะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันทุกคนค่ะ
นี่เป็นนโยบายแต่ก็ยังมีคนซ้ำเติมนะ